โควิดวันนี้ก็ป่วยใหม่ต่ำกว่า ห้าพัน
ติดเชื้อเสียชีวิตเพิ่มอีก สามสิบเจ็ด รายนะครับ
ส่วนหมอยงเผยใช้วัคซีนลูกผสม
อาจจะสู้โควิดกลายพันธุ์โอไมครอนได้
ส่วนมาตรการต่างนะครับในการที่จะผ่อนคลายกันในวันพรุ่งนี้
ธันวาคมท่ามกลางความกังวล
เกี่ยวกับเรื่องของการกลายพันธุ์โอไมครอนตัวนี้แหละนะครับ
แต่การผ่อนคลายมันก็ต้องเดินหน้าต่อ
กรุงเทพมหานครขยายเวลาในเรื่องของการขาย
และนั่งดื่มแอลกอฮอลภายในร้านได้อีกนะครับ

ลงนามในประกาศของกรุงเทพ
ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการประบาดโควิด สิบเก้า
ใจความสำคัญครับคือร้านอาหารสามารถให้บริการทั้งขาย
และให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านได้
จากเดิมที่เคยอนุญาตไว้สามทุ่มใช่ไหมคุณ

เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปครับ
ส่วนสถานที่สั่งปิดตามประกาศก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นสารบันเทิงผับบาคาราโอเกะ

รวมทั้งอาบอบนวดยังคงปิดบริการเหมือนเดิม
ก็ไม่รู้นะว่า สิบหก มกราคมปีหน้าจะเปิดได้หรือเปล่า
ก็ต้องดูสบคในการที่จะพิจารณาต่อนะครับ
ส่วนกรณีเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะครับ
มีการหวั่นเกรงกันว่าจะตรวจหาเชื้อไม่เจอนั้น
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
คุณหมอสุภกิจสิริรักษ์ยืนยันนะครับว่า
แม้ยังไม่มีน้ำยาตรวจหาเชื้อโดยเฉพาะ
สามารถหาเจอเชื้อโอไมครอนได้

สำหรับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทย

มันสามารถตรวจเจอโอไมครอนไหมนะครับ
แต่อาจจะมีการตรวจบางยีนไม่พบ
นี่อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอก
หรือมีบางยีนโผล่ขึ้นมาเท่านั้น
และตั้งแต่เปิดประเทศเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมา
ได้มีการตรวจหาไปทั้งหมด สี่สิบห้า ตัวอย่าง

และอยู่ระหว่างการวิเคราะห์อีก สามสิบ ตัวอย่าง
ขณะนี้ยังไม่พบเชื้อโควิด๑๙
สายพันธุ์โอไมครอนที่ระบาดในบ้านเรา
ก็ย้ำคำยืนยันของรัฐมนตรี

ยังไม่พบว่าโอไมครอนมันเข้ามาบ้านเรานะครับ
ด้านของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้พูดถึงกรณีอาจเกิดการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอน
หรือเปล่าเนี่ยนะฮะโดยได้เน้นย้ำไปแล้วบอกว่า
อย่าให้กลายเป็นเรื่องความวิตกจนเกินไปอย่าไปกังวล
ขออย่างเดียวให้ฉีดวัคซีนให้ครบเร็ว
ตอนนี้เรามีวัคซีนเพียงพอรวมถึงวัคซีนทางเลือก
ที่ยังไม่ได้ฉีดกันก็ขอให้มาฉีดกับเรา
ฟรีอยู่แล้วดีกว่าไปรอขอให้ไว้ใจก็แล้วกัน
นี่นายกรัฐมนตรีบอกนะครับ
ขณะที่หมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็โพสต์ข้อมูลระบุว่าการใช้วัคซีนลูกผสม
อาจจะสู้โควิด สิบเก้า กลายพันธุ์อย่างโอไมครอนได้
จากสายพันธุ์ใหม่อาจทำให้ภูมิต้านทานป้องกันลดลง
ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีภูมิต้านทานสูงเอาไว้ก่อน
ด้วยการใช้วัคซีนใหม่เฉพาะสำหรับสายพันธุไมครอนไปเลย
แต่ทีนี้ในเมื่อมันยังไม่มีวัคซีนดังกล่าวออกมาใช้เฉพาะกับโอไมครอนนะ
แล้วมันอยู่ระหว่างการศึกษาเรื่องของการติดเชื้อ
และสร้างภูมิต้านทานขึ้นมารวมถึงภูมิต้านทานจากวัคซีน

โดยคุณหมอบอกแบบนี้นะครับบอกว่าการให้วัคซีนเชื้อตาย
เป็นการจำลองการติดเชื้อที่มีภูมิต้านทาน ทั้งตัวไวรัสและหนามแหลมด้วย
เมื่อร่วมกับวัคซีนชนิดอื่นนะครับที่เป็นหนามแหลมสไปร์ ไอ้เรื่องหนามแหลมเนี่ยต้องไปทำความเข้าใจกัน นะฮะมันจะเป็นศัพท์แสงทางวิชาการทางการวิจัยจริงๆหนามแหลมของเชื้ออืมค่ะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะว่าโอไมครอนเนี่ยมันอะไรนะคุณ มันมีการเปลี่ยนแปลงของหนามแหลมอะไรแบบนี้
ของตัวเชื้อก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของเชิงวิชาการกัน
หมอยงก็พยายามจะย่อยข้อมูลออกมาให้แบบชัดหน่อยนะครับ
ยงบอกว่าการใช้วัคซีนที่อาจจะเป็นลูกผสมหลากหลายหน่อยเนี่ย
อาจจะช่วยได้ช่วยได้ในช่วงที่เราไม่มีวัคซีนเฉพาะ
สำหรับการแก้ปัญหาเจ้าสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์โอไมครอนนี้นะครับ
คุณหมอยงบอกแบบนี้ไวรัสตัวนี้มีพันธุกรรมรวมทั้งหมดเกือบ สามหมื่น นิวคลีโอไทด์นี่
ถ้าเปลี่ยนแปลง ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ต่อ สามหมื่น ก็มีความเป็นไปได้
มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยทีนี้นักวิจัยที่คิดค้นเรื่องของวัคซีน
ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต่อสู้กับมันให้ได้
ใช่ค่ะเอาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะ
เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้องค์การอนามัยโลกเขาก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้
มีการประเมินความเสี่ยงภาพรวมทั่วโลกด้วยนะ
บอกว่าเจ้าเชื้อกลายพันธุโอไมครอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวล
แล้วก็เป็นความเสี่ยงสูงมากด้วยทีนี้